มาดูเรื่องของแรงงานพม่าในจังหวัดนครนายกกันหน่อยนะคะ
ในประเทศไทยมีเป็นล้านคนและเขาก็ตั้งใจกันทำงาน

ใช่บางคนนี่คือได้เงินเดือนไม่ใช้อะไรเลยนะ

บางคนก็ซื้อทองเก็บไว้นะคะแต่ว่ามีแรงงานพม่าคนหนึ่งนะคะ
ซื้อทองเก็บไว้เอาไปให้แม่เก็บแม่เอาฝังดินไว้ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายถูกขโมยขุดดินเอาทองไปหมดเลย
ไม่ใช่น้อยเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์
โอ้โหเป็นแสนถึงแสน
ถึงค่ะเกินแสนกว่าบาทอีกนะคะ
ตอนนี้เธอก็เลยให้ทนายชื่อดังมาช่วยหน่อย
พาไปร้องเรียนหน่อยนะคะว่าอยากจะให้หาทองนี้ให้เจอ
เพราะว่าทำงานอย่างหนักเก็บหอมรอมริบมาเนี่ยนะคะ
ทนายที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือก็คือทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
พาแรงงานชาวพม่านะคะชื่อว่านางสาวเชอรี่
ไปแจ้งความค่ะที่สถานีตำรวจภูทรองครักษ์นครนายก
เพราะว่าทองคำของแม่เธอหายไปเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์
ที่เป็นแม่ของเธอเพราะเธอซื้อให้คุณแม่เก็บนี่แหละนะคะ
นางสาวเชอรี่เล่าว่าทำงานเป็นลูกจ้างที่ร้านอาหาร
ได้ค่าแรงวันละสามร้อยบาทได้ทุกวันแบบนี้
เอาเก็บไว้แล้วหลังจากนั้นพอได้
ที่มันจะพอซื้อทองได้เขาก็เอาไปซื้อทองรูปภัณฑ์

และครอบครัวนะคะอยู่ในบ้านเช่าหลังหนึ่ง
อยู่กับเพื่อนร่วมงานคนอื่นในหมู่บ้านทองสถิตวิลล่า
อำเภอองครักษ์ ก่อนเกิดเหตุ
แม่ฝันก่อนนะแม่ฝันว่ามีคนมาขโมยทองพอตื่นขึ้นมาก็เลยกลัว กลัว
กลัวก็เลยคิดว่าการเก็บทองไว้กับตัวเนี่ย
ก็คือเก็บไว้ในห้องเนี่ยนะ มันอันตราย มันอันตราย
มันจะหายก็เลยเอาทองรูปภัณฑ์ทั้งหมด
สร้อยคอทองคำสามเส้นมีกำไรมีสร้อยข้อมือมีต่างหูน้ำหนักรวม

ใส่กระปุกพลาสติกแล้วก็ห่อด้วยเศษผ้าทับอีกชั้นหนึ่ง
ผูกอย่างดีเลยแล้วเอาไปฝังดินไว้ที่ข้างบ้าน
เนี่ยค่ะหลุมนี้ค่ะเป็นหลุมข้างบ้านที่แม่ไปฝังไว้

ขุดไว้ฝังไว้ตั้งแต่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมา

แม่จะไปขุดดูซิว่าทองเนี่ยมันยังอยู่ไหม

อ้าวปรากฏว่ามีขโมยมาขุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาฟังเสียงคุณเชอรี่เป็นเจ้าของทองหน่อยค่ะ
แม่ฝันว่ามีคนจะมาทำร้ายมีคนจะมาเอาไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่ก็เลยกลัวแม่ก็เลยไปฝังไว้ค่ะ
มีคนเอาไปนี่แหละเขาต้องเห็นตอนที่แม่หนูขุดค่ะ
เขาถึงรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้เขาก็เริ่มมาขุดไปค่ะ

หนูหามาตลอดชีวิตของหนูมีแค่นี้ค่ะ
หนูรับจ้างทำงานค่ะแลกเงินจนค่ะ
มาอยู่เมืองไทยก็จนมาหาเงินที่นี่ค่ะ
เนี่ยค่ะอย่างที่เธอบอกไปนะ
ทำงานเก็บหอมรอมริบมานะเพื่อที่จะมาซื้อทอง
นี่คือทั้งหมดของชีวิตเธอนะคะ
คุณเชอรี่บอกเพิ่มเติมแบบนี้ก็คือ

ไปยังทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ให้เข้ามาช่วยเหลือด้วยการพาผู้เสียหายไปแจ้งความ
และพาเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ขณะที่ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุช่วงค่ำเมื่อวานนี้

ช่วงหลังจากที่แม่ไม่เจอทองที่เอาไปฝังไว้ข้างบ้านแล้วเนี่ยนะ
ไปเจอรองเท้าแตะและมีดปังต่อ

เธอก็เก็บหลักฐานนี้นะช่วยตำรวจทำงานนะ

เผื่อจะมีรอยนิ้วมงนิ้วมือ
เอาถุงนี้ไปวางหน้าบ้าน รอให้ตำรวจมาตรวจสอบ ค่ะ

สรุปแล้วกะจะช่วยตำรวจสักหน่อยหาหลักฐาน
หลักฐานก็ดันหายไปอีกนะคะ
เดี๋ยวเราช่วยเป็นกำลังใจติดตามคดีนี้กันต่อนะคะ